จากเงินกับทองแล้วของยอดฮิตที่ช่วงนี้ถูกขโมยบ่อย
คือต้นไม้คุณล่าสุดเนี่ยต้นไม้มงคลนะคะ
คือมีเจ้าของร้านอาหารตามสั่งคนหนึ่งถูกขโมยต้นไม้มงคลไป
ตำรวจก็พยายามตามตัวแล้วค่ะจับได้นะ
และที่บ้านของคนร้ายเนี่ยอุ้ยต้นไม้มงคลเพียบเลย

นี่เป็นภาพกล้องวงจรปิดนะคะจะเห็นว่าคนร้ายเนี่ยเดินมาที่หน้าร้านอาหารตามสั่ง
ชื่อว่าร้านครัวรุ่งหลังมนะคะอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
เนี่ยเดินมาถึงเสร็จปุ๊บเขาก็ก้มลงยกกระถางต้นไม้ที่ตั้งอยู่หน้าร้านนะคะ
เอาไปใส่รถเก่งสีขาวของตัวเองที่จอดอยู่แล้วก็หนีไปเลย
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามกันยายนตอนตีสามแล้วนะคะ
เจ้าของร้านคือนางสุพัฒน์รอดวินิตค่ะเธอไปแจ้งความกับตำรวจทันที
เพราะเธอบอกว่าต้นไม้ต้นนี้มันมีคุณค่าทางจิตใจกับเธอมาก
ตำรวจในแกะรอยจากภาพกล้องวงจรปิดที่เราได้ดูกันเมื่อครู่นี้ค่ะ
ตามไปจนเจอนะคะคือจริงจริงนะยุคนี้คุณอย่าคิดเป็นขโมยเลย
กล้องวงจรปิดทั่วบ้านทั่วเมืองทุกตรอกซอกซอย
ขโมยยังไงก็จับได้อะค่ะนี่แล้วคุณไปดูที่บ้านเขา
แหมเหมือนเป็นคนรักต้นไม้ไม่รู้ว่าขโมยมาทั้งหมดเลยหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ เออพอไปถึงปุ๊บนี่นะคะ นี่คือบ้านนายนพรุษอุ่นตระกูลค่ะ
เป็นหัวขโมยของกลางยังคาบ้านอยู่เลยต้นรวยล้นฟ้า
ต้นที่เขาขโมยไปจากคุณสุพัฒน์คือต้นรวยล้นฟ้า
ยังคาบ้านอยู่เลยมีต้นชวนชมด้วยต้นชวนชมนี่ไปขโมยมาจากอำเภอสรรกำแพงคุณ
แล้วก็เจอรถเก๋งสีขาวคันที่ใช้ก่อเหตุทะเบียนกกเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดแพร่นะคะ
ก็จับได้ที่หมู่บ้านแกรนวิวค่ะยอมรับสารภาพเขาบอกเขาขโมยต้นไม้มาจริงจริง
เห็นพวกไม้ด่างไม้อะไรอย่างเงี้ช่วงนี้เขาฮิตไงมันแพงราคามันแพงก็เลย

เขาบอกเขาเพิ่งก่อเหตุแค่สองครั้งเองนะ

แต่ตำรวจบอกไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เลย
เพราะว่าที่บ้านเนี่ยไม้มงคลเพียบเลย แล้วก็มาขยายพันธุ์ขายทางออนไลน์อะไรเงี้ย ผมก็ไม่รู้ว่าใบมันก็สวยๆมันแล้วแต่เขาจะเรียกชื่อกันนะครับ มันเป็นต้นอะไรพี่ แล้วเอาไปกี่ที่อะ
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าอะฟังหูไว้หู
ฟังไว้อย่างหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะไปขยายผลต่อด้วยว่ามันมีการไปขโมยจากพื้นที่อื่นมาอีกหรือเปล่า
ต้นไม้ที่กองอยู่ที่บ้านเยอะเนี่ย
เบื้องต้นก็แจ้งข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืนไปนะคะ
ส่วนทางคุณสุพัฒน์ค่ะเจ้าของต้นไม้รวยล้นฟ้าที่ถูกขโมยไป

จริงไม่รู้หรอกว่าไอ้ต้นนี้มันชื่ออะไรไม่รู้ว่ามันแพงไม่แพงยังไง
แต่ป้าที่รู้จักกันเนี่ยเขาซื้อมาฝากเขาบอกเออเห็นแล้วนึกถึงก็เลยซื้อมาฝาก
เธอก็เลยเอามาตั้งหน้าร้านแล้วก็จะมารดน้ำทุกวัน
ลูกค้าเคยทักเหมือนกันว่าพี่ต้นนี้แพงนะ
เอามาไว้หน้าร้านแบบนี้ไม่กลัวโดนขโมยเหรอครับ
ก็ไม่คิดไงว่ามันจะมีการขโมยต้นไม้เกิดขึ้นอีกอย่าง
ร้านเธอตั้งอยู่ใจกลางเมืองคุณถนนฮิมันเหมิน
ก็ไม่คิดว่าจะมีคนมาขโมยสุดท้ายโดนจริงค่ะ
แต่ก็ดีใจที่ตำรวจสามารถเอากลับมาคืนได้
พักนี้เราได้อ่านข่าวคนขโมยต้นไม้กันบ่อยเหมือนกันนะ
ใช่ ระวังกันด้วยใครปลูกไม้มงคลราคาแพงแบบนี้